ดูข่าวนี้ไว้ให้ดีผมมาเตือนภัยกันนะฮะ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งไปเดินซื้อของในตลาด
ก็คิดว่าคนเบียดไปเบียดมาใครมาเบียดอยู่ข้างหลังอยู่ได้
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าสงสัยเอ๊ะทำไมมาเบียด
แล้วเหมือนแอ่นเอาอะไรมาโดนบ้านท้ายของเธอ
หันไปดูปุ๊บโอ้โหตกใจเลย
ผู้ชายคนนึงนะขออภัยคุณผู้ชม
แข็งตัวด้วยแล้วมาเบียดบ้านท้ายเธอด้วย
แต่ทีนี้เธอด่าเลยนะและเรียกให้เจ้าหน้าที่มาช่วยควบคุมตัว
คุณผู้ชมไปดูจังหวะที่เธอเอาเรื่องกับผู้ชายคนนี้หน่อยครับ

ไม่ตั้งใจได้ไง เอาไอ้

ฮัลโหลครับมีโรคจิต
พี่คะช่วยด้วยค่ะเจอโรคจิต
หน้าร้านข้าวหมูแดงนะครับร้านคุณเสงนะ
สองรอบแล้ว ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจครับ

เอาปิกาจู้มาถูอยู่ได้
โดนจี้เหรอโดยอาวุธประจำตัวอย่างนี้
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเนี่ยเป็นคลิปที่คุณเฟิร์นผู้เสียหายถ่ายเอาไว้นะฮะ
เธอเล่าให้ฟังเธอเดินไปซื้อของในตลาดแห่งหนึ่ง
เขตเทศบาลนครปฐมเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตอนนั้นกำลังเลือกซื้อของในตลาด
แล้วก็โอ้โหคนอยู่ที่ตลาดเยอะ
ก็คิดว่าคนเบียดเป็นปกติ
ที่ไหนได้เธอรู้สึกนะมีอะไรมาเบียดตนบั้นท้ายเธอ
หันไปมองปรากฏว่าผู้ชายคนนี้
เอาไอ้นั่นมาเบียดสะโพกบ้านท้ายเธอ
แล้วแข็งตัวด้วยไม่ได้ใส่กางเกงในด้วย
เธอเลยตะโกนให้พ่อค้าแม่ค้ามาช่วยกันจับนะฮะ

แล้วเห็นไหมพี่อพรของตลาดก็มาช่วยกันจับเลย
โอ้โหพอจับได้นะผู้ชายคนนี้นะโอ้โหขอโทษครับขอโทษครับ
แต่ว่าคุณเฟิร์นเธอไม่ยอมไปไปโรงพัก
คุณเฟิร์นบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ที่ผู้ชายคนนี้มาก่อเหตุกับเธอฉันจำได้ฉันจำแกได้นะ
ช่วงเดือนมกราคมคุณเฟิร์นขี่รถจักรยานยนต์มาตลาด
นั้นมากับลูกสาวก็เจอคนนี้ก่อเหตุแล้วครั้งหนึ่ง
เอามาถูสะโพกจนโดเดไม่ใส่กางเกงใน

กลัวลูกสาวจะตกใจไม่คิดว่าจะมาถูกทำแบบนี้อีก
รับนะว่าโกรธมากและนอกจากเธอแล้ว
ยังมีลูกค้าในตลาดอีกหลายคนที่โดนลวนลาม

ไม่ได้ถอดกางเกงแต่เขาไม่ใส่กางเกงใน
แม่ค้าในตลาดจำไอ้คนนี้ได้แล้วลูกค้าโดนกันเยอะ
คนอื่นโดนกันเยอะไม่ใช่ว่ามีแค่เราคนเดียวที่โดนนะคะ
นี่แหละครับคุณเฟิร์นบอกเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ไปโรงพักถามว่าต้องไปโรงพักไหม
ไปฮะตำรวจสพเมืองนครปฐมคุมตัวชายที่ก่อเหตุนะฮะ
ชื่อว่านายสมเพชรไปเค้นสอบที่โรงพัก
เขาอ้างว่าเขามาจากศรีราชาจังหวัดชนบุรีเพราะว่าตกงาน
ก็เลยมาเร่ร่อนหางานอยู่ที่นครปฐมตรงนี้นะฮะ
ส่วนที่ทำไปนั้นไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษผู้เสียหายอีกคุณ
มีจังหวะหนึ่งนะลงไปคุกเข่า
โทษครับผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
เดี๋ยวผมจะกลับชมบุรีผมจะไปหางานทำแล้วครับให้อภัยผมนะครับ
ส่วนคุณเฟิร์นเนี่ยโอ้โหตอนนั้นนะคุณเฟิร์นก็ยังบอกว่า
ไปทำแบบนี้อีกนะแหมเห็นคนสวยไปไม่ได้เลยนะ
คุณเฟิร์นเธอยังมีแบบว่าอารมณ์ติดตลกนิดนึง
เห็นคนสวยเป็นไม่ได้ต้องมาก่อเหตุแบบนี้ใช่ไหม
นี่นะฮะแล้วคุณเฟิร์นก็อบรมไปชุดใหญ่เหมือนกัน
ตำรวจก็อบรมไปชุดใหญ่เหมือนกัน
แต่ว่าคุณเฟิร์นเอาเรื่องนะต้องแจ้งความเอาผิดครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาผู้ชายคนนี้กระทำอนาจารย์
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แม้จะก้มลงไหว้แล้วก็ตามนะคุกเข่าไหว้แล้วก็ตามนะฮะ
แต่ว่าความผิดมันเกิดขึ้นแล้วคุณเอาอะไรไปถูเขาแล้ว
ไม่ให้อภัยไปคุยโรงพัก ใช่ สองครั้งนะ แล้วที่เป็น